ข่าวแรกของเราต้องบอกว่าคนโสดตายเรียบอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่านุ่มอเล็กธิรเดชเนี่ยเขาขยันเอาใจสาวเต้ยซะเหลือเกิน
ล่าสุดค่ะไปเตอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดเต้ยจรินพรกันถึงที่เลยนะคะคุณผู้ชม
อย่างที่เราได้ติดตามกันในอินสตาแกรมนั่นแหละนะคะ
คือต้องบอกว่าคนโสดตายเรียบจริงต่อมอิจฉาตาร้อนดิฉันเนี่ยทำงานมากขึ้นเรื่อยนะคะ
สำหรับหนุ่มอเล็กธีรเดชกับวันคล้ายวันเกิดของฝ่ายหญิงที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปหมาด
โดยอเล็กเนี่ยยอมรับว่าวันนั้นซิ่งรถไปเตอร์ไพรส์ก่อนนอน
พร้อมกับมอบของขวัญเป็นต่างหูให้
และเช้าวันต่อมาก็ไปทำบุญด้วยกันจ้า
งานนี้นะคะนักแสดงหนุ่มยังเฉลยคำสรรพนามสุดน่ารักที่เจ้าตัวเรียกเต้ย
แบบเขาใช้เรียกกันสองคนเขาจะเรียกกันว่าอะไรไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
ก็เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าตอนแรกบอกจะนอนแล้วอะไรอย่างนี้
แล้วก็ใช้เวลาตอนเขาอาบน้ำซิ่งรถไปหา

น่ารัก จะได้ใกล้หูใกล้ตาอะไรอย่างนี้ป่ะ ฮะ
ไม่ก็อยากให้เวลาให้อะไรก็อยากให้เขาใช้จริง
หรือไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่เขาครับผม
ก็ เวลาเราซื้อของอะไรให้ใครเราอยากจะให้เขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้จริง
ก็เป็นสรรพนามที่เรียกกันครับผม

แล้วเขาเรียกเราว่าอะไรเนี่ย ไม่บอก

คุณมีความรักเรียกว่าอะไร ที่รัก

อันนี้อเล็กเขาไม่พูดใช่ไหมว่าจะเรียกว่าอะไร